ถ้ามีลูกดีนะบอกเลยว่าเป็นสีแก่ตัวจริง
จริงค่ะเหมือนคุณแม่เหล่านี้ที่เราจะเอามาให้ดูกันนะคะ

ไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไรไปทำงานที่ไหนนะ
รวมไปถึงนี่ช่วยงานคุณแม่ด้วยนะอย่างคอนเทนต์ทำงานรีวิวรีวิว
ก็จะมีลูกชายตัวน้อยคนนี้อยู่เสมอค่ะเป็นภาพที่น่าประทับใจไม่น้อยเลยนะ
และล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเกิดภาพนี้ทำเอาหลายคนเนี่ยซึ้งใจตามแม่แพทย์เลยนะ
ดู น่าเอ็นดูเพราะว่าคุณแพทย์ใส่ส้นสูงเยอะไงก็อาจจะเกิดอาการเมื่อยได้
โดยแพทย์เนี่ยเขียนข้อความว่ารักไม่ไหวแฮชแท็กแม่บ่นว่าปวดขา
แล้วก็ยังมีคลิปขณะที่น้องเรสซิ่งนวดให้แม่ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าน่าเอ็นดูจริงเดี๋ยวไปดูคลิปเต็ม
หน่อยค่ะ แม่ปวดขาจังเลย มีใครจะช่วยนวดได้ไหมนะ อุ้ย
เลนเท้าแม่เป็นรอยเลยอะ
ริงแม่ครับรักแม่จังเลยอย่างนี้
อุ้มเนี่ยโอ้โหทั้งรักทั้งหลงไม่ใช่แค่แม่อุ้มเถอะ
พวกเราพี่ป้านาอาเห็นแล้วก็ยังหลงเลยนะคะ

งานนี้น้องดิสดิสขอเอาใจคุณแม่บ้าง
อยากทำอะไรดีให้กับคุณแม่

ก็เลยลงมือคันน้ำส้มเองค่ะ
และคือเป็นที่คันน้ำส้มแบบดั้งเดิมคุณผู้ชม
ใช้มือบิดใช้มือกดอะไรแบบนี้
และที่ใจละลายไม่ไหวก็น่าจะเป็นโมเมนต์ที่แม่อุ้มถามว่า

น้องดิสจะตอบว่ายังไงไปฟังกันจ้ะ
โอ้ดูสิ ทำให้มาม่าเหรอ
ขอให้มามากายดี
ขอบคุณค่ะ

ทีนี้มองหน้าหมาม้าหน่อยยิ้มหวานหน่อยเออ

มาป๊าป๊ากับมาม่า

มาม่าด้วย ขอบคุณค่ะ ให้ป๊าป๊า

พาไปต่ออีกหนึ่งบ้านละกันนะคะ

ลูกชายของแม่เนยโชติกาค่ะอย่างน้องอคินนั่นแหละ
ตอนนี้คนนี้นะเป็นสายซัพพอร์ตคุณแม่
คือเราเคยเห็นน้องอคินช่วยเลี้ยงน้องสาวแล้วใช่ไหม
ล่าสุดค่ะอาคินเนี่ยรับบทเป็นพ่อครัวนะ
ช่วยเข้าครัวค่ะช่วยแม่เนยเตรียมกับข้าว
ทั้งโขลกทั้งตักโอ้หลากหลาย
ไปดูลีลาเชฟตัวน้อยหน่อยจ้ะ
โอ้ลีลาไม่ธรรมดาพักหลังดิฉันเห็นแอบไปมี collab การทำกับข้าวกับบ้านเจ้าคุณด้วย
ใช่เอ็นดูมือน้อยเวลาหยิบจับอะไรอย่างนี้เนาะน่ารักจังเลยอะ